อ้าวเพื่อนเอามีดฟันหัวกันอีกแล้วนะคะในวงเล่า
แต่อันนี้ไม่ได้ทะเลาะกันเองนะคือเรื่องของเรื่องนั่งดื่มเหล้ากันตั้งแต่เย็น
โกงกันมาแบบได้ที่แล้วล่ะไม่ยอมกลับกันสักที
เมียเพื่อนมาตามเพื่อนกลับบ้านแล้วทะเลาะกัน
โวยวายเสียงดังไอ้เพื่อนที่นั่งร่วมวงเล่าด้วยก็เกรงใจเพราะมันดึกแล้ว
กลัวจะไปรบกวนเพื่อนบ้านก็เลยบอกเอ้ยจะเข้าไปห้ามอย่าทะเลาะกัน
ไม่รู้ว่าเพื่อนเมาเพื่อนโมโหหรือเพื่อนเข้าใจผิดคิดว่าจะไปทำอะไรเมียเขา
เอามีดสปาต้าฟันหัวเพื่อนเลยค่ะ
งงไปหมดตั้งใจจะเข้าไปห้ามกลายเป็นได้เลือดเองแบบนั้นเลยนะคะ
นี่ตำรวจสภสำรงใต้พร้อมกับกู้ภัยต้องไปห้ามศึกระหว่างเพื่อนในวงเล่านะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่อำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการเที่ยงคืนนี่แหละ
คนเจ็บคือนายสนออายุหกสิบปีแล้วนะ
สภาพคือถูกมีดฟันเข้าหัวค่ะเป็นแผลชะกันเลย
คนก่อเหตุคือในต้นเพื่อนที่นั่งร่วมวงดื่มอยู่กับนายสนอนี่แหละ

เราส่งคุณบอมอภิวัตรลงพื้นที่นะคะ
ไปคุยกับพลเมืองดีที่ไปช่วยห้ามศึกอีกทีหนึ่ง

กับนายสนอดื่มเหล้าด้วยกันตั้งแต่เย็นแล้ว
ตกดึกต้นก็เข้าห้องไป
แล้วต้นก็ทะเลาะกับเมียเสียงดังโวยวายเลย

นายสนอเห็นท่าไม่ดีเลยเข้าไปห้าม
เพราะว่ามันดึกแล้วกลัวจะรบกวนเพื่อนบ้านเขา

เพราะไม่อยากให้ทะเลาะกันเลยว่าจะแยกกันก่อน

เอาแต่พูดว่าปล่อยหนูหนูไม่ไป
ต้นก็อารมณ์คงจะเมาด้วย
อาจจะคิดว่าเมียจะถูกนายสนอทำไม่ดีไม่ร้ายหรือเปล่า
เลยไปเอามีดมาฟันหัวเขาแบบนั้นเลยค่ะ

แผลนี่ก็เต็มตัวเลยค่ะเขาบอกว่า
ผมกับพี่หน่อเรียกพี่หน่อ
เพราะเขาเป็นพี่น้องที่นับถือกันมานานแล้ว
ผมกับพี่หน่อเนี่ยนับถือกันมานานแล้ว

ก็พี่เขามาห้ามตอนผมทะเลาะกับเมีย
แล้วพยายามจะดึงแขนเมียผมออกไป

ทะเลาะกันเสียงดังลั่นก็หวังจะเข้าไปห้าม

ครั้งแรกมันแทงเข้าชายโครงด้านซ้าย

นี่นี่เห็นไหมมันเลยไม่เข้า
แล้วมันแทงครั้งที่สองตรงท้องด้านขวาอีก
มีดเด้งกลับเข้าแค่ปลายมีดนิดหน่อย
มันแทงครั้งที่สามลงชายโครงซ้ายที่เดิมก็ไม่เข้าอีก
ผมก็เลยหันหลังจะเดินกลับแต่เพราะเอิญผมลื่นล้ม
ต้นมันก็เลยตามมาฟันหัวจนเลือดอาบนี่แหละ

ก็เห็นว่าเป็นพี่น้องกันนับถือกันมานาน
แต่ยังไม่อยากให้อภัยอะเจ็บหัวอยู่

ก็ไม่รู้จะไปไหนมันก็อยู่ตรงนี้มันก็จะไปไหนอะ
มันก็ไล่มันอย่างนี้

ได้คุยกันหรือยังว่า ยังยังไม่เอา
ยังไม่ไม่แจ้งความไม่อะไรไม่ทำอะไรหมดเลย

ยังไม่รู้ยังไม่รู้เดี๋ยวคิดดูก่อนกำลังเจ็บเจ็บนี้ไม่ไม่ได้อืม

ยังอยากคุย นี่จังหวะที่คุณบอมคุยกับคุณสนออะ ต้นก็บ้านอยู่ใกล้บ้านใกล้เรือนเคียงใช่ไหม ได้ยิน ครับ
เดินมาเลยเดินออกมาเลยเห็นไหมเดินยกมือท่วมหัวมาเลยแล้วก้มกราบเท้าเลยพี่อุ๋ย ลองดู ยังไง อืม อืม เฮ้ย ดีอะ แย่นะ
เขาบอกเขายังรู้สึกแย่อยู่แล้วก็ไม่พร้อมก็เลยเดินเดินออกไปอะนะคะ
เขาบอกแผลมันยังสดอยู่อาจจะยังไม่พร้อมคุย
แต่เขาก็บอกแล้วเขาเขาแย่งมีดกันด้วยไง จังหวะคนต้นน่าจะเมากว่าด้วยก็เลยนะคะ
เอาเป็นว่าก็ไม่ได้มีการแจ้งความอะไรเกิดขึ้นก็อีกสักพักนึงเดี๋ยวเขาคงจะคุยกันรู้เรื่อง
บอมไปใช่ไหม แล้วบอมเป็นยังไงบ้างเนี่ย กลับมาเรียบร้อย บอมไป
สั่งกันแล้วบอมไม่ได้ไปจับเมียเขาน่าจะโอเค เห็นแล้วก็เป็นห่วงเมื่อกี้
ห่วงบอมเนอะ อยู่กลางดงพอดีเลย